เรื่องของการเตรียมจัดงานให้กับคุณแตงโมนะครับ
เพื่อนที่เป็นคนสำคัญในการที่เตรียมงานก็คือคุณแอนนา

บอกเรื่องของการเตรียมจัดงานให้เพื่อนให้ดีที่สุด
เพราะคุณแอนนาบอกแบบนี้สัญญาไว้เลยกับแตงโม
บอกว่าเราจะร่วมจัดงานจัดงานศพให้ดีที่สุด
เท่าที่จะทำให้เพื่อนคนนี้ได้นะครับ

เดตการจัดเตรียมพิธีศพให้กับคุณแตงโม
โดยได้วีดีโอคอร์พูดคุยกับเพื่อนที่กำลังไปจัดเตรียมสถานที่
ก็จะมีพี่ก้องปิยะมีโบทีเคมีคุณโมอามีนาและเพื่อนในวงการนะครับ
โดยคุณโบทีเคเปิดเผยว่าพิธีศพจะจัดขึ้นวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคม
เวลาสี่โมงครึ่งถึงสองทุ่มตามกำหนดแหละครับ
จะมีพิธีไว้อาลัยโดยมีการไลฟ์สดผ่านช่อง ยูทูบ ของคริสตจักร
และวันที่ สิบสี่ มีนาคมเวลา สิบสี่นาฬิกาจะมีพิธีชาปนกิจ
ส่วนสถานที่จัดงานจะมีการประกาศอีกครั้งว่าที่ไหนนะฮะ
ฟังการไลฟ์ครั้งนี้หน่อยครับ
ส่วนคุณแอนนาเองก็เชื่อว่าคุณแตงโมรับรู้ว่าเพื่อนและก็ทุกคนรักแตงโมมากแค่ไหนนะครับ
ส่วนเรื่องของทรัพย์สินบ้านรถและแมวของคุณแตงโมนั้น
คุณแม่คุณแตงโมจะเป็นผู้จัดการดูแลทั้งหมดนะครับ
แอนนายังเผยว่าตอนนี้คุณเบิร์ตแฟนหนุ่มของคุณแตงโมยังอยู่ในอาการเศร้านะ
ยังไม่พร้อมจะพูดคุยกับใครนะฮะ

แมวก็คือสรุปได้ว่า เดี๋ยวคุณแม่น่าจะเอาไปให้ทางญาติเลี้ยงนะคะ
ส่วนเรื่องทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามของที่บ้าน
ก็น่าจะเป็นทางคุณแม่จัดการทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นข้าวของอะไรก็ตาม หรือเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอะไร
เดี๋ยวคุณแม่จะเป็นคนดูแลเองทั้งหมดนะคะ นะครับ
ก่อนหน้านี้คุณแอนนายังออกมาเปิดเผย
ความสัมพันธ์ระหว่างคุณแตงโมกับคุณกระติก
ว่าแตงโมกับกติกเคยทะเลาะกันเรื่องเกี่ยวกับว่า
ที่จะมีการเปลี่ยนตัวผู้จัดการมาเป็นแอนนาหรือเปล่า
เพราะแอนนาจะเข้ามาดูงานให้หรือเปล่านะครับ
เหตุการณ์นี้แอนนาบอกว่าเกิดขึ้นมา สามถึงสี่ เดือนแล้ว
แต่หลังจากนั้นก็เคลียร์กันด้วยดีนะครับ
ส่วนความสัมพันธ์ของคุณแอนนากับกระติกนั้นนะฮะ
นาบอกว่ากระติกไม่ใช่เพื่อนของเธอตั้งแต่แรก
แต่แค่มารู้จักกันผ่านแตงโมอีกที

คุณผู้ชมฮะทีมข่าวของเราเนี่ยไปที่คริสตจักรเมธาดิสนะครับ
ที่ตั้งอยู่ที่คลองสี่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
คุณผู้ชมฮะคริสตจักรนี้จะเป็นคริสตจักรที่สำคัญ
ในวันที่จะทำพิธีชาปนกิจคุณแตงโม
วันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้นะครับ
และที่สำคัญเป็นคริสตจักรที่เคยทำพิธีชาปนกิจคุณพ่อของคุณแตงโม
ก็คือนายโสพลพัชรวีรพงศ์แล้ว
แล้วก็อัฐิของคุณพ่อคุณแตงโมเก็บไว้ที่นี่
คุณเนี่ยช่องเก็บอัฐิคุณพ่อคุณแตงโมนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ชาปนกิจคริสตจักรเมทอดิส
นางสาววนิดาบุตรสุวรรณบอกว่าทางคริสตจักรเองนะฮะ
ได้มีการประสานทางครอบครัวของคุณแตงโมนะครับ
ได้โทรมาจองประกอบจองสารที่ประกอบพิธีชาปนกิจที่นี่
ส่วนรายละเอียดทางญาติจะโทรมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็ขั้นตอนในการประกอบพิธีนั้น
หากเคลื่อนศพมาแล้วก็จะประกอบพิธีทางศาสนาแบบคริสเตียน
ซึ่งจะมีการร้องเพลงนามัศกาลพระเจ้า
กล่าวประวัติกล่าวไว้อาลัย
รับฟังการเทศนาต่อพระเจ้า

ก็จะเป็นการชาปนกิจที่อุโมงเพลิง
คือคริสต์เขาจะไม่เรียกว่าเตาเผาหรือเมนนะ
ก็จะเรียกว่าเป็นอุโมงเพลิงนะครับ
ซึ่งทางญาติหรือเพื่อนสนิทสามารถนำดอกไม้
มาแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายได้นะฮะ
ช่องเก็บอัฐิคุณพ่อจะอยู่ฝั่งนู้นเนาะ
ค่ะยังไม่ได้จองค่ะ ค่ะ

ขั้นตอนต่อไป จะต้องทำไงบ้างครับ
ขั้นตอนต่อไปก็ในส่วนของอัฐิ
ทางครอบครัวบางครอบครัวก็จะเก็บไว้ที่นี่

ที่เราเก็บใส่ตลับอัฐิแบบคริสเตียนแล้ว เราก็จะไปลอยอังคารตามประเพณีของไทยค่ะ

หลังจากที่ชาปนกิจเสร็จนะครับ

แต่ทีนี้คุณวันนิดาที่เป็นเจ้าหน้าที่
บอกว่าทางครอบครัวของคุณแตงโมยังไม่ได้จองนะ
คือจองช่องข้างที่เก็บอัฐิของคุณพ่อ

ได้ทำการชาปนกิจตั้งแต่ปี หกสาม นะ

ข้างเนี่ยก็เท่ากับว่าคุณแตงโมจะได้มาอยู่กับคุณพ่อนะครับ

ส่วนการลอยอังคารก็ลอยที่แม่น้ำได้ตามปกติ

ด้านของนายสุรชัยพาชื่นใจนะฮะ

ในการที่จะจัดพิธีไว้อาลัยของคุณแตงโมนะครับ
คุณสุรชัยบอกว่าพิธีไว้อาลัย

ไว้อะไรวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม น่าจะเป็นที่คริสตจักรแห่งความสุข

เพราะตรงนั้นมีท่านอาจารย์ทงชัยประดับชนะนุรัติ
ซึ่งเป็นศิยพิบาลที่เคยดูแลคุณแตงโมเป็นประจำนะครับ
ที่นั่นเขาก็จะมีพิธีไว้อะไร ที่คริสตจักรแล้วแต่ว่าจะสองสามวันแล้วแต่นะครับ ได้ยินว่าก่อนก่อนที่จะมาที่นี่ที่นี่เป็นเพียงสถานที่ที่จะประกอบพิธีฌาปนกิจแต่พิธีไว้อะไรนั้นก็จะมีอยู่ที่อีกคริสตจักรหนึ่ง ครับ อ๋อที่นี่ พอทราบไหมครับที่คริสตจักรไหนนะ
ก็คือคริสตจักรแห่งความสุขใช่ไหมฮะ

ใช่ครับท่านศาสนาจารย์ทงชัยประดับชันวัฒน์
ก็จะเป็นศิษยาภิบาลที่ดูแลคุณแตงโมมาประจำ
นี่การจัดเตรียมพิธีต่างให้กับคุณแตงโมให้ดีที่สุดนะครับ